กู้ภัยเนี่ยโอ้ยอยู่กันหลายคนแล้วเป็นวันเกิดกู้ภัยด้วยไง

เป่าพวดก็ให้

วอเข้าคืองานเข้าแบบนี้เลยค่ะ

เพลงพอดี อันนี้คือตอนกำลังกินกินกันอยู่นะ
แล้วพอกินกันเสร็จแล้วปุ๊บหลังจากนั้นก็ต้องมาเป่าเค้กใช่ไหม
วันเกิดพี่เขานี่เซอร์ไพรส์มาแล้ว
ทุกคนมายืนล้อมวงกัน
แล้วจังหวะนั้นน่ะท่อนสุดท้าย
คือทุกคนเหมือนกับแบบสติมาแล้วรู้หน้าที่ว่าแต่ละคนต้องทำอะไรบ้างอะค่ะ
รีบวิ่งเลยรีบวิ่งขึ้นรถกู้ภัยแล้วทำไงอะพี่เจ้าของวันเกิดอะ
โอ้ยเค้กร่วงอะนะทิ้งเค้กน่ะคือจังหวะเนี้ยคุณผู้ชม โอ้
บางคนบอกว่ามันโบ๊ะบะมากนะคอนเทนต์หรือเปล่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูคอนเทนต์ไหมล่ะนี่
รถชนกันเอาไปยังไงต่อ ที่นางรองบุรีรัมย์ค่ะรีบไปเลยทั้ง
วันเกิดจริงเป็นวันเกิดของคุณสนั่นเหมนิธิอายุยี่สิบหกปี
แล้วพอจังหวะที่หัวหน้ากู้ภัยนำเค้กวันเกิดมาเป่าให้
จังหวะที่ร้องเพลงจบเท่านั้นแหละคุณผู้ชมโอ้โหเค้กมันก็เลยตกพื้นแบบนี้
ทำให้เห็นเลยนะว่าอะไรสำคัญกับพวกเขามากก็คือเหตุด่วนที่เข้ามา
ต้องเอาก็ชีวิตคนเนี่ยเพราะว่าได้รับแจ้งไงว่ามีมอเตอร์ไซค์สองคัน
ชนกันหน้าโรงเรียนนางรองมีคนเจ็บด้วยกู้ภัยทุกคนพุ่งตัวไปของจริงค่ะคุณผู้ชม
แล้วเค้กอะนั่นไงนั่นไงเห็นไหมจันเจ้าอะจันเจ้ากับอาทิตย์น่ะเนี่ยก็เป็นลาบปากของมันนั่นแหละค่ะ
กินเค้กวันเกิดไปเลย น่าจะเหลือไว้ให้เจ้าของวันเกิดสักนิดแหละ
ดูแล้ว เออ ใครจะกิน นี่ค่ะเจ้าของวันเกิดบอกว่าไงรู้ไหมบอกว่าแบบนี้มันปกติพี่
เรื่องธรรมดาของกู้ภัยก็ต้องให้หน้าที่มาก่อนเรื่องส่วนตัวอยู่แล้วแหละ
ผมไม่ได้มองนะว่าเฮ้ยวันเกิดผมแล้วอยู่ดีต้องไปปฏิบัติหน้าที่
มันจะเป็นเริกไม่ดีเริ่มต้นวันเกิดเปล่าเลย
แต่ผมมองว่ามันเป็นเรื่องดีซะอีกอย่างน้อยผมได้เริ่มต้นทำบุญในวันเกิดผม
ได้ช่วยชีวิตคนอันนี้คือสิ่งที่เหลืออยู่พอหลังจากกลับ
ถ้า เหลือให้ ถ้างั้นก็ต้องแจ้งแบบนี้
เหตุวสี่สิบส่งโรงพยาบาลเรียบร้อยนะวหกสิบหนึ่งยกเลิกวหก Happy Birthday